ก็มีการตื่นตัวเรื่องสภาพแวดล้อม
มีทั้งนิสิตนักศึกษาและประชาชนไปคือเป็นภาคประชาชนนะครับ

แล้วก็เขาไปพายเรือเก็บขยะกันครับคุณผู้ชม
ที่บริเวณปากแม่น้ำบางประกงจังหวัดชาเชิงเซา

คนไทยตระหนักเรื่องปัญหาขยะมาก
บอกว่าขยะลงทะเลเป็นอันดับที่ หก

โอ้โหพออย่างนี้ปั๊บนะครับ

กิจกรรมเก็บขยะชายหาดสากลนะครับ

กิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นบริเวณปากอ่าวแม่น้ำบางประกง

มีขบวนเรือขยักกว่าหนึ่งร้อยลำนะครับ
เข้าร่วมประกอบด้วยกลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
แล้วก็นิสิตจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
นักเรียนและชาวบ้านในชุมชนทั้งแปดแห่งครับ
แล้วก็เป็นพื้นที่ในเทศบาลท่าข้าม
รวมถึงตัวแทนส่วนราชการและภาคเอกชน
ที่มาช่วยกันเก็บขยะในแม่น้ำบางปะกง

แปนพายเรือเตรียมพร้อมพายเรือไปนะครับ

ขบวนเรือเก็บขยะเริ่มต้นตั้งแต่ท่าเทียบเรือ
เชิงสะพานเทพหัสดินไปยังบริเวณเกาะนกกลางลำน้ำ
ที่สำคัญของจังหวัดฉะเชิงเซาครับ
นี่แหละครับ ปากอ่าว
เป็นจุดของน้ำบางประกงนะครับ
แม่น้ำไหลไปที่ปากทะเลอ่าวไทยรวมระยะทางกว่า สามกิโลเมตรครับ ครับ

ผมก็เห็นแต่ปากอ่าวในแม่น้ำเจ้าพระยา
อันนี้ปากแม่น้ำบางประกงครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็ง ใช่
ถือว่าเป็นความพร้อมเพียงแล้วก็เป็นการสามัคคีกันเก็บขยะจริงๆนะครับ
ใช่แล้วก็กิจกรรมครั้งนี้ทางด้านอาจารย์ปริญญาเทวานรมิตกุล
รองอธิการบดีฝ่ายความยั่งยืนและบริหารศูนย์รังสิตมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ย
ก็บอกนะคะบอกว่าที่จัดกิจกรรมพายเรือเก็บขยะบริเวณปากอ่าวแม่น้ำบางปะกง
เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นแม่น้ำที่ไหลออกสู่ทะเลอ่าวไทยไงคะ
ก็เหมือนกันกับแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำแม่กลองแล้วก็แม่น้ำท่าจีนล่ะค่ะ
ทีนี้ประเทศไทยของเราติดอันดับคุณผู้ชม
แต่อันดับนี้มันไม่ได้น่าภูมิใจเท่าไหร่เลย
เพราะว่าเป็นอันดับที่มีการทิ้งขยะลงทะเลมากเป็นอันดับหกของโลกเลยนะคะ
ก็คือขยะที่มาจากแม่น้ำถูกทิ้งกันเขาก็มาจากตามลำคลองต่าง
มาลงสู่แม่น้ำหลังจากนั้นไหลออกสู่ทะเล
ดังนั้นนิสิตนักศึกษาเขาก็เลยตระหนักถึงความสำคัญตรงนี้
มาทำกิจกรรมการมาเก็บขยะกันที่บริเวณบางปะกง
ก่อนที่ขยะตรงนี้มันจะออกไปสู่อ่าวไทยอะค่ะ
ผมถ้าออกจากถึงอ่าวไทยเมื่อไหร่นะครับก็จะลอยไปเรื่อยนะครับไปตามชายหาดต่าง

บอกด้วยนะครับว่าการเก็บขยะครั้งนี้
ยังหวังจะสื่อสารไปถึงประชาชนตามริมแม่น้ำลำคลองต่าง
รวมถึงคนไทยทุกคนว่าไม่ควรทิ้งขยะลงแม่น้ำนะครับ
เพราะจะเป็นสาเหตุที่ทำให้มีปริมาณขยะในแม่น้ำและทะเลเป็นจำนวนมากครับ
ทั้งยังอยากขอให้ทุกคนช่วยกันรักษาความสะอาดในแม่น้ำลำคลองด้วย
ไม่ใช่ว่าแค่แม่น้ำบางประกงอย่างเดียว
ทุกพื้นที่ในประเทศไทยอยากให้รณรงค์เรื่องนี้นะครับ
อย่างที่กรุงเทพมหานครเอาง่ายๆ คือคลองแสนแสบเนี่ยมันมีปริมาณขยะเยอะเหลือเกิน
คนก็ทิ้งลงแล้วพอเขา มีการเก็บเนี่ยช่วงฝนตกทีมันก็ไปอุดตันต่าง ใช่
มันก็ไม่ระบายก่อให้เกิดน้ำท่วมด้วยนะคะ